แชมป์ไทยพรีเมอร์ลีกปีล่าสุดก็พูดถึงความพร้อมก่อนลุยศึก เมืองทองอาเซียนทัวร์ที่ลาวนะครับ
กิจกรรมเปิดคลินิกสอนฟุตบอลให้กับเยาวชนก็จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม
ก่อนจะลงอุ่นเครื่องกับทีมลาวพรีเมอร์ลีกออลสตาร์วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม
คุณรณฤทธซื้อวาจาผู้ในการของทีมก็บอกนะครับว่าการทัวร์ครั้งนี้จะนำผู้เล่นชุดใหญ่มาทั้งหมด
เพราะว่าเป็นหนึ่งในแผนในการเตรียมความพร้อมของซีซั่นหน้า
หมายคือป้องกันแชมป์ไทยลีกรวมถึงคว้าแชมป์บอลถ้วยในประเทศ